ส่วนเรื่องกรณีที่มีการส่งพัสดุมาและข้างในพัสดุนั้นเป็นไอซ์เอยเป็นยาเสพติดเอย
หลายคนเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะล่าสุดกรณีของน้องปลา
สาวร้อยเอ็ดที่รับพัสดุข้างในมีไอซ์อยู่ตอนนี้พนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องนะคะ
แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวด้วยท่ามกลางความดีอกดีใจของญาติแล้วก็แม่ที่ไปรอรับ
นี่คุณผู้ชมภาพวินาทีที่น้องปลาสาวร้อยเอ็ดอายุยี่สิบสองปีเดินออกมาจากเรือนจำ
มาพบกับแม่เนี่ยโอ้โหเป็นภาพที่แม่เองก็ดีใจคนในครอบครัวก็ดีใจนะคะ
หลังจากที่น้องปลาถูกจับตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
เนื่องจากว่ามีคนส่งพัสดุมาให้ข้างในเนี่ยเป็นไอซ์ สิบจุดสามศูนย์ กรัม
แล้วก็หลังจากที่น้องไอซ์ถูกจับกลุ่มนะคะก็ทำตัวเธอไปตรวจปัสสาวะ
แต่ก็ไม่มีสารเสพติดในร่างกายแต่เธอถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วย
แม้ว่าเธอจะยืนกรานว่าบริสุทธิ์
เคยมีคนรู้จักคนนึงทักแชทมาขอที่อยู่
อ้างว่าจะส่งของมาเซอร์ไพรส์แฟนจะเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ
จนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วค่ะ
ตำรวจเนี่ยก็พยายามหาข้อมูลหลักฐานและตามจับกลุ่มผู้ที่ส่งพัสดุไปให้
พบว่านุ่มคนนี้ค่ะอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
สอบสวนเขาก็ซัดทอดว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะที่แชทมาขอที่อยู่กับน้องปลา
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนที่ส่งไอซ์ไปให้น้องปลา
ก็ได้นำสำนวนการสอบสวนทั้งหมดที่มีคำสั่งไม่ฟ้องน้องปลา
มอบให้กับอายการจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วไปยื่นเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราวที่ศาล

เจ้าหน้าที่เรือนจำได้รับคำสั่งของศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
จึงได้ปล่อยตัวชั่วคราวให้ออกจากเรือนจำทันที
โดยมีแม่และญาติญาติไปรอรับอย่างอบอุ่น
น้องปลาเองเธอก็ยืนยันมาโดยตลอดนะคะว่าไม่ได้กระทำความผิด
แล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าใครมาขอที่อยู่
หรือใครส่งพัสดุอะไรมาให้เนี่ย

ดีใจที่สุดเลยค่ะ

ว่าพี่ตำรวจทุกท่านคะ
ทุกคนค่ะนักข่าวทุกคนค่ะ
คุณค่ะ

ต่อไปนี้หนูจะไม่ให้ใครอีกแล้ว

เริ่มต้นเลยใช่ไหมคะ

เขามาขอที่อยู่หนู

คิดว่าจะให้รับ

การณ์แบบนี้ ทางด้าน

แล้วให้อายการภาคลงความเห็นจึงจะยื่นต่อสารอีกครั้ง
ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องต่อไปนะคะ
คือข่าวนี้เนี่ยดูแล้วมันเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลยนะ
ต่อไปถ้าหากว่ามีพัสดุที่มาจากคนที่เราไม่รู้จัก
แล้วส่งมาอะไรอย่างนี้อันตรายมาก
ไม่รู้มาจากไหนแล้วไม่รู้เป็นอะไรอยู่ข้างในด้วย จริงค่ะ